ส่วนที่ยะโสธรค่ะผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าตัวเองผีเข้าเหมือนกันค่ะ
หรือฮะ ผีเข้าแล้วคลุ้มคลั่งวิ่งเข้าไปในวัดเลยค่ะ
แล้วก็บอกพระว่าช่วยไล่ผีให้หน่อยอ่า
แต่เข้าไปแบบเมาไปแล้วด้วยนะคะเขาบอกว่าที่เมาไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องกินเหล้าขาวกินเหล้าขาวเพื่อไล่ผีด้วยตัวเองก่อน
ก่อนที่จะมาถึงวัดเพื่อให้พระไล่ผี นี่เขามีวิธีการไล่ผีด้วยการกินเหล้าขาว โอ้โห
แต่สุดท้ายก็เมาแหละดูออกเมาค่ะ
ใครไปแซวอะไรแกหน้าแดงเชียว นี่ไงช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งบุกเข้าไป
ในอาคารพิพิธภัณฑ์พระเทพสังวรยานหรือหลวงตาพวง
เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดเลยนะคะเข้าไปในวัดศรีธรรมาราม
เขตเทศบาลเมืองยะโสธรก็เป็นพระที่คนในพื้นที่เคารพนับถือมาก
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปัญญาอายุยี่สิบเก้าเป็นคนในพื้นที่คุ้มบ้านใหม่
ไปนั่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยนะเอะอะโวยวายนั่งเหม่อลอย
พูดไม่รู้เรื่องเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมพยายามจะควบคุมตัว
นายปัญญาโอ้โหดื้อมากสู้เจ้าหน้าที่นะคะสุดท้ายนายปัญญาบอกว่า
ที่ผมต้องมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้หลวงตาพวงไล่ผีให้หน่อย
เขาโดนผีสิงครับที่ผมต้องเมามาเนี่ยเอาเหล้าขาวมาด้วยเนี่ย
เพราะเหล้าขาวคือเหล้าทิพย์ ช่วยไล่ผีได้อืม
เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหฟังแล้วรวบตัวไว้ก่อนเลย
แล้วก็ต้องนำตัวไปโรงพักให้สงบสติอารมณ์
สุดท้ายสำคัญมากต้องไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยนะ
เนี่ยเข้าไปอย่างนี้อ้างว่าตัวเองผีเข้าเฉยเลยค่ะ
เออ มาหาหลวงตา

มันไม่ยอมออกแค่เทื่อ เห็นแล้วบ่ เขาเอื่นจังไงล่ะพวกย่านผีอะ แม่นครับ ย่านผีเขาล่างมันเหรอ
ก็เลยมา มาระบายกับหลวงตาพ่วง คือเอาเรามากินน้ำ

อืม เล่ามาก่อน เนี่ย แต่

ลกบ่อยชอบหลอนแบบคนในพื้นที่ไม่ค่อยกล้ายุ่งอะ
เช้าวันนี้แม่ของนายปัญญาก็ไปเจอตำรวจนะคะบอกว่าลูกกินเหล้าทีไรจะเป็นอย่างนี้แหละ
พูดจาไม่รู้เรื่องเพ้อเจอไปเรื่อยเปื่อยตำรวจก็แจ้งข้อหากินเหล้าจนเมาครองสติไม่ได้
แล้วก็มีพฤติกรรมวุ่นวายในที่สาธารณะปรับไปร้อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นก็เมาเหล้า
ลองหยุดกินเหล้ารับรองผีออกแน่ อืมใช่ไม่ต้องไปให้พระแบบเดือดร้อนหรอก ยิ่งกินเนี่ยผียิ่งเข้า